ลอยกระทงคึกคักแห่ชมจันทรุปราคาเต็มดวงเมื่อวาน

อาจารย์ดอมมันถามเมื่อกี้ลอยไหมได้ไปลอยไหม

ไปดูบรรยากาศลอยกระทงที่

คือเมื่อวานนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็พาภรรยาไป
คณะรัฐมนตรีก็พาคู่สมรสไป ค่ะ
ไปลอยกันนะฮะในงานที่เขาจัดอย่างสวยงามเลยแผนกล้องเลย
เห็นนายกรัฐมนตรีแล้ว นะฮะเห็นรองอนุทินแล้ว ค่ะ เออ

คุณผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นะครับกับอาจารย์น้องนราพร
โอชาภริยา ไปลอยกระทงกันที่
มงานนี้เขามีชื่อว่า

นี้นะครับคณะรัฐมนตรีกับคู่สมรสก็ไปร่วมลอยกระทงในครั้ง
นี้ด้วย เอ๊ ทีมงาน
เสิร์ชภาพดูให้ดีอีกทีสิ
คือผมพยายามดูนะพี่เบิร์ต

เห็นท่านชัชชาติก็ยังเห็น เฮ้ย ไหนอะ ไม่มีอะ
ไม่มีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีไปร่วมงานในครั้งนี้ครับ
คุณผู้ชมตอนนี้ข่าวมันแม่มันมีกระแสข่าวหนักเหลือเกิน

ว่าพี่กับน้องขัดแย้งกัน
พี่กับน้องคือพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์ ครับ
เรื่องการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสมัยหน้าถึงขั้นมีข่าวหรือว่าพลเอกประยุทธ์จะย้ายไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ

เขาเตรียมตัวกันหน้าดูเลยแหละ
รัฐมนตรีมาลอยกระทงกับคู่สมรสแต่งงานนี้นะครับ
คนที่แย่งซีนทั้งหมดคือคุณอนุทินชาญวีรกูล

ตักอะไรอะ อ๋อ ขายโอเลี้ยงใช่ไหม

แล้วก็เป็นพ่อค้าตักแจกคนในงานตรงนั้นหมดเลย
นี่ฮะใครจะกินอะไรบอกเสียหนูนี่

นั่งมองดูนี่ไม่รู้คุณจุลินมาไหม

กัญชาทำให้ทำให้ความสัมพันธ์มันแตกแล้วใช่ไหม

ไม่ได้ตักให้คุณจุลินเพราะคุณจุลินก็ไม่มาครับคุณผู้ชมฮะ
เอาไปดูทาง ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรกันบ้าง
คุณชนละนั่นศรีแก้วนะฮะพักเพื่อไทยหัวหน้าพักเพื่อไทย
ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาพผู้แทนรัศดร
ท่านไปร่วมงานลอยกระทงที่รัฐสภาจัดขึ้น
จากไปลอยกระทงที่ท่าน้ำแล้วนะครับ
ท่านก็มาร่วมรำวงย้อนยุคกันอย่างสนุกสนาน

แต่หมอชนน่านหล่อกว่า

ผู้สื่อข่าวยังถามว่า ท่านท่าน ลอยกระทงท่านอธิษฐานอะไร
ผู้นำฝ่ายค้านบอกว่าขอให้เคราะหกรรมอะไรที่เกิดขึ้นกับพักเพื่อไทย
ลอยไปกับน้ำอ้าวทำไม ในในพรรคท่านมีอะไรเหรอครับ
ยังไงเนี่ยเอาส่วนท่านประธานชวนหลีกภัยนะฮะ
ประธานรัฐสภาที่มาเป็นประธานในงานลอยกระทงที่รัฐสภา
มันต้องสวยมากนะเพราะอยู่ติดน้ำ
จัดเป็นปีที่สองแล้วครับคุณชวนไปลอยกระทงที่ท่าน้ำ
แล้วก็มีการโชว์การเป่าแซ็กโซโฟนด้วยนะ
โชว์การเป่าแซ็กโซโฟนแล้วก็มีเพลงอะไรบ้างอะ
เพลงลอยกระทงต้องมี แล้วก็เมดเล่ลำวง ครับ
แล้วก็เพลงพระราชนิพนธ์หกเพลงด้วยกันฮะที่ท่านเป่าไปครับ
นี่ฮะในชวนหลีกภัยครับประธานรัฐสภาครับ ค่ะ